เที่ยงนิดแบบนี้เราต้องอยู่กันในช่วงของเที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทย
พาไปเที่ยวทั่วไทยเลยนะวันนี้พาไปไหนกันดี
วันนี้พาไปหลายที่เลยไปดูการละเล่นผีตาโขนก็พาไปดูพาไปกินอันนี้ชอบเลยค่ะ
คุณผู้ชมเวลากินเนี่ยบางคนเขาจะกินเก็บลูกชิ้นเอาไว้กินตอนท้ายเวลากินก๋วยเตี๋ยวกลัวหมดก่อน
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวดิฉันจะพาไปดูลูกชิ้นนี้ไม่ต้องเก็บไว้กินตอนท้ายแค่กินให้หมดก็พอค่ะ
เพราะลูกมันขนาดนี้เลย
เป็นยังไงล่ะ
คุณลูกชิ้นหรือหัวคนเนี่ย
นั่นน่ะสิคือมันใหญ่มากแบบที่ดิฉันบอกไงไม่ต้องเก็บลูกชิ้นไว้กินตอนท้ายแค่กินลูกชิ้นให้หมดก่อนเถอะ
คุณดูสิตอนเมื่อกี้ยกขึ้นมาเทียบกับใบหน้านะลูกชิ้นใหญ่เท่าหน้า

อะมันใหญ่มากจริงลูกชิ้นยักษ์ลูกนึงเนี่ยมันหนักโลนึงนะคะ
อะไรมันจะจัมโบซุปเปอร์ยักษ์ใหญ่ใจแอ้นแบบนี้
คุณถ้าไปที่ร้านนี้ต้องสั่งเลยนะลูกชิ้นยักษ์ สาม เอ็ม เป็นสูตรเด็ดของร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้น สาม เอ็ม ค่ะ

แล้วร้านนี้เนี่ยนะเจ้าของร้านเนี่ยคือนายคามินวงสวัสดิ์เป็นอดีตผู้บริหารโรงแรม

แล้วเนี่ยมาเปิดขายก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นยักษ์เนี่ยเปิดขายมาสามเดือนนะ

ขายดีมากเลยค่ะถือว่าเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นสิ่งแปลกใหม่แห่งวงการก๋วยเตี๋ยวเลย
ใช่แล้วเป็นซิกเนเจอร์ของร้านเลยคุณดูสิใหญ่มากอะ
ถูกต้องค่ะถ้าเกิดคุณผู้ชมไปเนี่ยเห็นผ่านหน้าจอแล้วแบบเอ้ยลูกใหญ่แบบนี้กินไม่หมดมันมีหลายไซส์ให้เลือกคุณผู้ชมเล็กกลางใหญ่แล้วแต่เลยทั้งลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมูราคาเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่๘๐บาทจนถึง๑๘๐นะคะแล้วตั้งแต่เปิดร้านมาสามเดือนเลยนะมีแค่คนเดียวอ่ะที่กินลูกชิ้นหมดลูกลูกค้าคน
มือนกันนะฮะอลังการเหมือนกันนะครับนี่ที่สวนปัญญากระท้อนยักษ์อยู่หมู่สิบหกตำบลบ้านพระอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีคุณผู้ชมนี่อันนี้ยังเล็กหน่อยนะฮะ
ลูกใหญ่ลูกเท่าหัวเด็กเลยนะคุณนะ
ลูกเดียวเนี่ยเขาเอามาชั่งให้ดูเดี๋ยวดูตอนเจ้าของสวน
มาชั่งให้ดูคุณลุงเอามาชั่งให้ดูบอกว่า
ลูกนี้หนักนี่ครับดูตาชั่งกันเอาเองคุณ
โอ้โหกว่ากิโลครึ่งแล้วนะ

คือกระท้อนอีหลายักษ์สุกช้ากว่ากระท้อนพันธุ์อื่น
ต้นสูงตรงานคอตั้งบ่า สิบห้าถึงสิบห้า เมตร สิบถึงสิบห้า เมตร
ผลกลมใหญ่สีเหลืองทองหนึ่งผลมีห้าเมล็ดเท่านั้น
ฉ่ำหวานอมเปรี้ยวนิดเหมาะแก่การรับประทานสดนะฮะ
แม้ว่าแก่ช้าก็ตามแต่ลูกมันเบอร์เริ่มเลย
เขาบอกว่ายิ่งแก่ยิ่งอร่อยนี่เท่าลูกส้มโอเลย

ส้มโอคุณลุงเอามาเปรียบเทียบบอกว่า
มะพร้าวคุณอันนี้มะพร้าวเปรียบเทียบ
ไม่ใช่ส้มโอเหรอเห็นคุณลุงเขาพูดเนี่ยลูกเท่าส้มโออะ
หรืออันนี้มะพร้าวส้มโอเห็นไหม
นี่ใครอยากไปทานกระท้อนใจแอ้นกระท้อนยักษ์นี้นะฮะ
เขาขายกิโลกรัมแล้วก็แล้วแต่ลูกแล้วแต่น้ำหนักอีก
สักประมาณกิโลละร้อยห้าสิบบาทหรือสนใจติดต่อไป
หมายเลขโทรศัพท์ของสวนคุณลุงเลย
แบะออกมาบอกว่าโอ้โหกระท้อนยิ่งแก่ยิ่งอร่อย
เออยิ่งใหญ่ก็ยิ่งฉ่ำเนื้อมันฟูแบบนี้ฮะ
จริงค่ะแต่ไม่ว่าจะลูกเล็กลูกใหญ่คุณผู้ชมย้ำเตือนนะ
ห้ามเผลอกลืนเม็ดกระท้อนไปเด็ดขาด

ใช่ค่ะอันนี้เนื้อเยอะเนื้อปูมาทำเป็นทรงเครื่องนะ

กินกันอิ่มไปแล้วนะเดี๋ยวจะพาไปดูประเพณีพาไปดูการละเล่น
ที่จังหวัดเลยพูดถึงเลยต้องนึกถึงนี่เลยค่ะ
ผีตาโขนค่ะ
โอ้โหนอกจากได้เห็นประเพณีวัฒนธรรมแล้วต้องบอกเลยนะ
งานนี้จะได้เห็นอะไรอยู่ไหมคุณหน้ากากนานาชาติ
ถูกต้องค่ะคุณดูสิมันเป็นความแปลกตาเป็นสีสันนะคะ
กับงานยิ่งใหญ่สุดอลังการที่เลยนี่เลยประเพณีบุญหลวง
แล้วก็การละเล่นผีตาโขนของด่านซ้ายจังหวัดเลย
เขาจะจัดขึ้นหลังวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกของทุกปีเลยนะคะ
เป็นการสืบทอดประเพณีการละเล่นผีตาโขนอันนี้ถือว่าเป็นเป็นไฮไลท์ของจังหวัดเลยแหละ

เขาจัดงานกันเนี่ย หนึ่งถึงสาม กรกฎาคมนี้ แล้วปีนี้เขาจัดต่อเนื่องอย่างยิ่งใหญ่
น่าจะมีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลมาเพียบเลยนะคะ
แล้วก็จะมีหน้ากากนานาชาติแล้วนะคือไม่ใช่เฉพาะหน้ากากผีตาโขนจากบ้านเรานะ
ที่มาจัดแสดงจากต่างประเทศก็มีหน้ากากมาจัดแสดงไว้เหมือนกัน

งานใหญ่งานยักษ์นี้ต้องรอนะ หนึ่งถึงสาม กรกฎาคมนะครับ